ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวการสร้างอาชีพสร้างรายได้
กับการที่เกษตรกรเขาหันมาปลูกแตงกวาระบบน้ำหยดขาย
ในช่วงหน้าแรงแทนการทำนาปรัง
ซึ่งสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ต่อวัน

แบบนี้นะน้องใบตองคือสามารถลดต้นทุนไปได้เยอะ

เกษตรกรในตำบลงิ้วอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชศรีมา
เขาได้ปรับพื้นที่นาเพื่อปลูกแตงกวาด้วยระบบน้ำหยด

ที่เลือกปลูกแตงกวาเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่ามันเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อยดูแลง่าย
และมีอายุสั้นเพียงหนึ่งเดือน
ก็คือปีนึงสามารถปลูกได้ทั้งหมดสี่ครั้ง
ก็สามารถจะเก็บเกี่ยวผลผลิตจำหน่ายได้ด้วยเวลารวดเร็ว
ซึ่งขณะนี้มีเกษตรกรในตำบลงิ้วหันมาปลูกแตงกวา
แล้วเกือบสิบรายเฉลี่ยรายละ สองถึงสี่ ไร่เลยนะคะ
สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้วันละ สองร้อยถึงสี่ร้อย กิโลกรัม
นำไปขายทั้งปลีกแล้วก็ขายส่งอยู่ในตลาดสุระนารีค่ะ
ก็จะมีคนมาขอซื้อถึงที่ไร่สดเลยก็มีเหมือนกันนะคะ
นางสำรานเจ้าของเป็นเกษตรกรนี่แหละ
บอกว่าปลูกทั้งหมดสี่ไร่ด้วยกัน
สามารถเก็บผลผลิตได้วันละสี่ร้อยกิโลกรัม
ส่งขายกิโลกรัมละสิบสี่บาท
ก็จะมีรายได้วันหนึ่งกว่า ห้าพัน บาทนะคุณ

ใช่ซึ่งแต่ละครั้งนะคะก็จะสามารถเก็บผลผลิตได้ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน
ในแต่ละรอบการปลูกหนึ่งเดือนเนี่ย
เก็บผลผลิตได้ สามสิบถึงยี่สิบ วัน
แทบเก็บทุกวันคุณ

เอาเงินไปไว้ไหนเนี่ยรายได้ดีมากจริงนะ
ถูกต้องค่ะก็ทำให้แต่ละครั้งเนี่ยนะ
ก็จะมีรายได้จากการขายแตงกวาเยอะมาก
ซึ่งถือว่าเป็นรายได้ที่สามารถเลี้ยงครอบครัวได้เป็นอย่างดีเลยแหละ
เห็นไหมเห็นเขาแพ็คไหมโอ้โหเป็นชั้นตับเลยนะ
เห็นแล้วยังกับเครื่องกระสุน เนี่ยก็คือขายส่งที่ตลาดสดสุระนารีด้วยนะคะ
ปลีกก็ขายหรือว่าบางที่เนี่ยเขาก็จะมีรถมารับถึงที่ไร่เลยนะ

นทางของการได้เป็นเศรษฐีคือขยันทำมาหากิน